ยอดผู้เสียชีวิตนี่สูงถึงห้าสิบเอ็ดศพเลยนะคะ
นะครับก็สูงที่สุดแล้วตั้งแต่มีการระบาดในประเทศไทยมานะฮะ
ก็ถือว่าอยู่ที่หลักห้าสิบกว่าแล้วนะฮะ
คือก่อนหน้านี้บ้านเรานะครับมีผู้เสียชีวิตหลักยี่สิบกว่า
มาตั้งแต่ช่วงวันที่หนึ่งพฤษภาคม
หลังจากนั้นมันก็เพิ่มลดแล้วฮะ

จนกระทั่งมาอยู่ที่หลักสามสิบกว่า

วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม และวันนี้แหละครับ ห้าสิบเอ็ด ราย
แตะขึ้นไปที่หลักห้าแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะ
ประจำวันพุธที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน
ก็เลยต้องหยิบยกตัวเลขของผู้เสียชีวิตออกมารายงานกันก่อนเลย
ราย รวมยอดผู้เสียชีวิตสะสมในบ้านเรา หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ รายนะครับ
ส่วนยอดผู้ติดเชื้อเพิ่มก็ยังเยอะอยู่นะคุณนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าผู้ติดเชื้อเพิ่มวันนี้สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด รายนะคะ
ก็แบ่งเป็นผู้ติดเชื้อทั่วประเทศ สามพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด ราย
ผู้ติดเชื้อที่อยู่ในเรือนจำมีไม่ได้เยอะนะคะสามสิบหกราย
แล้วยอดผู้ติดเชื้อตั้งแต่มีการแพร่ระบาดมา
อยู่ที่ สองแสนสองหมื่นแปดพันห้าร้อยสามสิบเก้า รายนะคะ
ส่วนตัวเลขของผู้ที่หายป่วยกลับบ้านได้แล้ว
ตัวเลขวันนี้ไม่เยอะมาก หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ราย
แต่ทีนี้ครับก็ต้องดูนะว่าผู้ที่มีอาการหนักไงคุณ
แล้วก็ใส่เครื่องช่วยหายใจมีจำนวนเยอะแค่ไหน
เพราะว่าคนที่มีอาการหนักมีจำนวนเยอะขึ้น
แล้วเขาบอกว่าในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะโรงพยาบาลรัฐนะคุณ
เหลือเตียงสำหรับรับผู้ป่วยที่มีอาการหนัก
หรือผู้ป่วยสีแดงแค่ยี่สิบเตียงเท่านั้นเอง
ดังนั้นก็ต้องจับตามองตรงนี้แหละครับนี่เรื่องของตัวเลขนะครับ
ส่วนรายละเอียดของผู้เสียชีวิตขึ้นไปอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด ราย
เดี๋ยวรอทางสบคแถลงตอนเที่ยงครึ่งนะครับ

เพราะว่าคลัสเตอร์ในพื้นที่ของจังหวัดต่างนี่แหละฮะ
มีส่วนสำคัญในการที่จะเติมตัวเลขของผู้ป่วยรายใหม่มากขึ้น
คลัสเตอร์ของโรงเรียนสอนศาสนาศูนย์มรกัสที่จังหวัดยาลา
ขณะนี้อย่างที่ทราบกันไปว่าลามไป สิบสอง จังหวัดภาคใต้แล้ว
จะมีเพียงแค่สองจังหวัดในพื้นที่ภาคใต้เท่านั้นนะครับ
ที่ยังไม่พบผู้ติดเชื้อจากคลัสเตอร์นี้
ก็คือที่จังหวัดชุมพรแล้วก็ที่จังหวัดระนองนะครับ
ส่วนที่บ้านเปาะยานิที่ตำบลสเตงนอกอำเภอเมืองจังหวัดยะลานะครับ
ซึ่งเป็นสารที่ตั้งของศูนย์มาลากัส

นี่เขามีการเอาท่อปูนอะไรมาปิดกั้นพื้นที่

ผู้ใหญ่บ้านหมู่สามพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ทหารหน่วยเฉพาะกิจยาลาที่สิบสอง
ก็นำเครื่องจักรขนาดใหญ่บรรทุกท่อซีเมน
มาซ่อมด่านปิดเส้นทางเข้าหมู่บ้านหมู่ที่สาม

ตรงจุดนี้เป็นบริเวณรอยต่อระหว่างเส้นทางบ้านต้นตำเสาจังหวัดปัตตานี
เพราะว่าเป็นการปิดกั้นเส้นทางเลยก็ถือ
ปิดกั้นชุมชนแหละฮะหลังพบว่าก่อนหน้านี้มันมีการรื้อถอนออกเพื่อจะเปิดเส้นทาง ทีนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าเปิดเส้นทางแบบนี้ไม่ได้ต้องมีการปิดกั้นเส้นทางใหม่นะครับ ค่ะอืม ค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่สามบอกว่าทางสบคยะลา
ได้มีคำสั่งประกาศปิดเส้นทางเข้าออกชั่วคราว
ตั้งแต่วันที่สิบสี่มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ
เพื่อเป็นการลดการแพร่ระบาดหลังพบการแพร่ระบาดในศูนย์มรกัส
แต่พบว่าชาวบ้านไม่ได้ให้ความร่วมมือ
รื้อท่อที่ปิดเส้นทางออก
วันนี้ครับก็เลยต้องมาซ่อมเส้นทางเป็นครั้งที่สาม
วิงวอนขอความร่วมมือจากชาวบ้านนะครับ
บอกว่าขอให้มีการควบคุมโรค
แล้วก็อย่ารื้อถอนโดยเด็ดขาดนะครับ

พูดถึงคลัสเตอร์ที่ยะลาเนี่ยมันลามไป สิบสอง จังหวัดใช่ไหม
ในนั้นก็คือที่นครศรีธรรมราช
เรื่องนี้เนี่ยนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช
บอกว่าผู้ติดเชื้อในคลัสเตอร์มารากัส
รวมแล้วสะสมสิบคน
กระจายอยู่ในห้าอำเภอของนครศรีธรรมราชนะคะ
ทีนี้ผู้ว่าก็เลยต้องสั่งการให้ตั้งด่านในหมู่บ้าน
แล้วก็ติดตามคนที่เดินทางมาจากพื้นที่สามจังหวัดชายแดนใต้

เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดด้วย
ส่วนที่ตลาดสดเทศบาลหัวไซอำเภอหัวไซที่นครเนี่ยนะคะ
ก็มีการเปิดให้จับจ่ายจำหน่ายสินค้าอีกครั้งหนึ่ง
หลังจากที่ตลาดปิดไปสามวัน
เพราะว่าแม่ค้าในตลาดคนนึงเขาติดเชื้อโควิดสิบเก้า

แล้วก็แพร่เชื้อไปยังเพื่อนบ้านอีกหนึ่งราย
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็นำกลุ่มที่สัมผัสเสี่ยงสูงที่เกี่ยวข้อง

เนื่องจากยังกังวลถึงแนวโน้มการติดเชื้อ
สายพันธุ์เบต้าหรือว่าสายพันธุ์แอฟริกาด้วยนะคะ
ดูข้อมูลจากคุณหมอยงผู้วรวรรณหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญ
เฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิกภาควิชากุมารเวชศาสตร์
แพทยศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
อาจารย์หมอท่านนี้มีการโพสต์ข้อมูลไว้แทบทุกวันเลยนะ
จะเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากนะครับ
ก่อนหน้านั้นอาจารย์เขาโพสต์ข้อมูลไว้แบบนี้
บอกว่าวัฒจักรและวงรอบของเจ้าไวรัสต่าง
ที่มันต่อสู้กับวัคซีนแล้วมันหลบเลี่ยงได้นะครับ
คุณจำได้ไหมฮะเราแพร่ระบาดจากวัฒจักรของไวรัสสายพันธุ์อูฮั่น
วัฒจักรต่อไปก็คือสายพันธุเดลต้าหรือสายพันธุ์อินเดีย
มันก็จะมาระบาดมากแทนที่ของสายพันธุ์อังกฤษ
และหลังจากนั้นเราก็ต้องระวังสายพันธุ์เจ้าพ่อคือสายพันธุเบต้า
แอฟริกา ใช่ฮะมันอาจจะมาระบาดระบาดทับอีก
นี่คือวงรอบและวัฒจักรตามธรรมชาติของไวรัส
ที่มันก็ต้องดิ้นรนในการเอาตัวรอดของมันเหมือนกันนะครับ
ทีนี้ครับคุณหมอยงบอกว่าตอนนี้ในไทยเนี่ย
พบสายพันธุ์อังกฤษหรือว่าสายพันธุ์อัลฟ่า
ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังระบาดเยอะที่สุด
ส่วนสายพันธุเดลต้าหรือสายพันธุ์อินเดีย

ก็มาจากกลุ่มของแคมป์แรงงานที่หลักสี่นะ
ส่วนอีกประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็นสายพันธุ์เบต้าหรือแอฟริกาใต้
แต่ทีนี้ครับคาดว่า สามถึงสี่ เดือนข้างหน้า
อย่างที่บอกไปวัฒจักรของไวรัสที่มันจะมาแทนที่กัน
ทำให้สายพันธุเดลต้าหรือสายพันธุ์อินเดีย

แทนสายพันธุ์อังกฤษที่ระบาดอยู่ในบ้านเรา
แต่คุณหมอยงไม่ได้ประมาณว่ามันจะระบาดมากขึ้น
จาก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเท่าไหร่นะนะครับ
หมอยงยังบอกด้วยว่าวัคซีนในขณะนี้เนี่ย
คือมันมีประสิทธิภาพดีแหละในการป้องกันสายพันธุ์แอลฟ่า

ขณะที่สายพันธุ์ที่กลัวว่าจะหลบหลีกวัคซีนมากที่สุด
ก็คือสายพันธุเบต้าหรือว่าสายพันธุ์แอฟริกานี่แหละครับ
แต่ยังอยู่ในวงจำกัดบริเวณภาคใต้นะ
และได้มีการแพร่ระบาดได้ต่ำกว่าสายพันธุ์อื่น
ความน่ากลัวของสายพันธุเบต้าหรือแอฟริกา
ที่จะระบาดอย่างกว้างขวางเนี่ยจึงไม่น่ากลัวเท่าไหร่นักนะครับอะอันนี้ก็คือคุณหมอยงเนี่ยโพสต์ไว้แล้วก็เรื่องของวัคซีน
ตอนนี้เขามองไปถึงวัคซีนในเจเนอเรชั่นสอง นะฮะเพราะว่าตอนนี้เราใช้วัคซีนที่มีการคิดค้นมีการวิจัย ค่ะ
ถือว่าเป็นวัคซีนเจเรเนชั่นหนึ่ง
ค้นมาตั้งแต่สมัยที่อู่ฮั่นระบาด
แต่ทีนี้เขามองไปถึงนู่นแล้วอนาคต
ว่ามันจะมีวัคซีนที่ถูกคิดค้นใหม่
เอามาต่อสู้กับสายพันธุ์เหล่านี้เป็นเจเนอเรชั่นสองนะครับ